ต่อกันที่อีกหนึ่งคุณภาพคุณผู้ชมค่ะของวงการถึงจะเป็นรุ่นเล็กเด็กอยู่แต่ เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยเหมือนกัน
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแพง
นาทีนี้สองพันยี่สิบสามต้องยกให้น้องจริง

หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามาแรงแซงทุกโค้งจริงค่ะ
โดยเฉพาะดาวรุ่งดวงใหม่เราบอกไปเมื่อสักครู่แล้วน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ลูกบุญธรรมของบอสโจยมนินค่ะที่แจ้งเกิดดังเป็นพลุแตกชั่วข้ามคืนในเวลาไม่กี่เดือน
คือบุคลิกของน้องใส่ซื่อสไตล์บ้านเลยชิว
ทำให้เธอคว้าหัวใจแม่เอฟซีหมอลำทั่วประเทศด้วยความน่าเอ็นดูคุณผู้ชม
และล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขายกวงมาทำการแสดงที่กรุงเทพ
แฟนก็แห่กันมาแล้วทั่วฟ้าเมืองไทยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
เดี๋ยวจะให้ดูภาพกว้างด้วยนี่หมอชิดคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริง
คนมารอดูรอชมให้กำลังใจเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันคนเนี่ยมืดเนี่ย
มีโอกาสได้ไปบุกเบื้องหลังของเวทีหมอลำนะคุณผู้ชม
แล้วก็สัมภาษณ์พูดคุยกับหัวเรือใหญ่บอสโจแล้วก็น้องอุ้งอิ๋ง
เปิดใจวันที่ปลุกปั้นวันนั้นเนี่ยจนวันนี้กระแสตอบรับดีเกินคาด
บอสโจบอกเลยว่าตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะเข้ามาอยู่ในวง
หมอลำกระแสตอบรับเนี่ยดีเกินคาดค่ะทุกโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม
ส่วนทางด้านอุ๋งอิ๋งเองยอมรับเลยว่าพี่หนูชีวิตเปลี่ยนมากเลย
จากนักร้องตลาดนัดตอนนี้สู่ขวัญใจหมอลำค่ะ
ดีใจครับดีใจกับกระแสตอบรับ นะครับ
ถือว่าตั้งแต่อุ๋งอิงเข้ามานี่เนาะครับ รู้สึกว่านะครับ
คนจะเยอะกว่าเดิมเลยเป็นเท่าเลยนะครับ
ถือว่าในในฐานะเขาผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ
ผู้สั่งนะครับผู้ให้โอกาสลูกเต้าเพิ่นนะครับ
ก็ถือว่าเขาทำได้และทำได้ดีด้วย
ศิลปินคนนี้ผมถือว่าฟ้าฟ้าประทานมาให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยตรง ชีวิตเปลี่ยนไปมากค่ะ ตั้งแต่วันที่เก่าเขามาในวงหนูก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ เอฟ ซี หนูบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่ในวงที่
ก็เมตตาหนูค่ะ ขอบคุณที่คอยผลักดันหนูจนมาฮอดซุมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ๋งอิ๋งปีนี้อายุ สิบหก อยู่เองคุณผู้ชมค่ะ

ครองใจแฟนเอฟซีพ่อแม่ทั่วเมืองไปได้เรียบร้อยแล้ว